แต่ไม่ใช่เราสองคน เออนั่งปาดน้ำตาอยู่เนี่ย

แต่ว่าหลายคนก็ได้อมยิ้มชื่นใจกันไปกับรับทรัพย์นั่นเอง
เมื่อวานนี้พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะขาเก่าเจ้าประจำความเฮงมาทุกงวดจริงนะคะ
เขามีการโพสต์เอาไว้ค่ะเลขท้ายสองตัวหนึ่งหกห้าใบนี่แหละค่ะ
ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วนะคะหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก
พฤศจิกายนออกมานั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงดีอีกแล้วนะจ๊ะ
มากับแคปชั่นดักคอโซเชียลแบบรู้กันนะบอกว่า
อย่าว่ากันเด้อดวงไผ่กับดวงมัน
ว่าเลขที่เจ้าตัวโพสต์ว่าถูกเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในลิสต์ตัวเลขที่เขาได้โพสต์ก่อนหน้านี้
คือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเวลาเขาจะซื้อเลขอะไรเนี่ยเขาจะชอบโพสต์ลอตเตอ
แต่ว่าเลขที่ถูกเนี่ยด้านไม่ได้โพสต์ขึ้นมานั่นเองนะคะ
เช่นเดียวกันกับศิลปินชื่อดังอย่างพี่สองพาราดอกค่ะ
คนนี้ก็ถูกแทบทุกงวดเหมือนกันนะคะ
รอบนี้เจ้าตัวรับโชคจากลอตเตอรี่
ด้วยเลขท้ายสองตัวไปจำนวนสองใบ
ได้ค่าขนมไปกรุบนะคะ

ยุที่ว่านี่คือยุให้ช่วยเปิดสำนักเถอะ

คุณผู้ชมนะเผื่อแผ่ด้วยนะกับแฟนคลับ
บางคนก็ซื้อตามบางคนก็ยังไงถูกไม่ถูก

อนะคะแข่งกันไม่ได้จริงเรื่องแบบนี้นะจ๊ะ